เผยแพร่วินาทีชีวิตที่รถกระบะคันหนึ่ง
เลี้ยวเข้ามาแล้วก็ชนรถจักรยานยนต์
จากนั้นลากทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งคนไป
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับคลิป

ทำให้ตำรวจสามารถตามจับผู้ที่กระทำความผิด
ผู้ที่เป็นคนขับรถได้แล้ว
และคนขับรถสารภาพที่หลบหนีไป

ลากไปแบบนี้ไม่หยุดนะครับ
โซเชียลเผยแพร่ภาพจากกล้องวงจร

ก่อนจะถูกรถกระบะที่เลี้ยวเข้ามาชนอย่างจัง

เร่งเครื่องหนีลากทั้งรถจักรยานยนต์

ไปกับพื้นถนนกว่า ห้าสิบ เมตร

มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก
ที่บอกว่ารถกระบะชนแล้วทำไมต้องหนี

ขนาดรถจักรยานยนต์ติดหน้ารถคุณไปแบบนี้แล้ว

นี่นะครับก็กลายเป็นที่มา
สอบถามชายที่ปรากฏในคลิป
ได้ข้อมูลว่าขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
สถานบันเทิงพาคลับ
ก็เป็นจังหวะที่รถกระบะคันหนึ่ง
เลี้ยวออกมาจากประตู
ชนรถจักรยานยนต์ที่ขับมาอย่างแรง
ทำให้ตัวเองลอยไปอยู่หน้ารถกระบะ
แล้วก็พยายามบอกให้หยุดหยุดรถหยุดรถหยุดรถ
ตะโกนแล้วตะโกนอีก นะฮะแต่คนขับรถกระบะไม่หยุด
ทั้งที่มีทั้งผมแล้วก็รถจักรยานยนต์ของผม
ตามภาพเลยยังโบกไม้โบกมืออยู่เลย
มันติดค้าหน้ารถคุณถ้าคุณไม่คิดจะหยุดเหรอ?
ให้ผมออกไปก่อนจากหน้ารถคุณได้ไหม

ขณะที่นางสาวเนติการเต้ากาได้ตกลง

แล้วก็ถูกลากไปบนถนนประมาณห้าสิบเมตร
ก่อนที่พลเมืองดีจะนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่า นี่แหละครับ
นางสาวเนติการซึ่งเป็นผู้สอน

เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
พี่ผู้ชายคนนั้นหยุดเบรก แล้วลงมาคุยกันดีๆก็ เรื่องมันก็คงจะจบไปนานแล้วครับ แต่พี่เขา เหยียบคันเร่งอะแล้วเพื่อนผมอะที่อยู่ข้างใต้
รถเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกกับพ่อแม่เขายังไง ผมก็อยากให้ พี่คนนั้นเข้ามามอบตัวแล้วก็ มาขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิตครับ
นี่แหละครับเหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิง

คล่องรับอายุสามสิบแปดปี
ได้ที่บ้านพักในตำบลดอยห่างอำเภอเมืองเชียงราย

พึ่งกไก่หนึ่งห้าสามเชียงราย

ทะเบียนกไก่นเนเจ็ดหนึ่งสองเชียงราย
ทำให้มีผู้ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถ

ไปค้างอยู่ใต้ท้องรถ นะครับถูกลากไป ห้าสิบ เมตรนะครับ
โดยคนขับรถคันนี้คือนายชานบรงค์ให้การรับสาภาพ
บอกว่าได้ขับรถชนรถจักรยานยนต์จริงในคืนวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ
แต่เพราะความกลัวความตกใจและการที่ตัวเองดื่มสุรามา
ก็เกรงจะถูกจับดำเนินคดีจึงจำเป็นต้องหลบหนีครับ
พันธุ์ตำรวจโทอนุพันธ์กันถารัฐสารวัตรสืบสวนสพเมืองเชียงรายบอกว่า
หลังเกิดเหตุการณ์ตำรวจได้ลงพื้นที่หาหลักฐานแล้วก็สอบสวนพยาน
ทราบตัวผู้ก่อเหตุเพราะว่าเห็นในภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็มีผู้เห็นเหตุการณ์เหมือนกันนะวิ่งตามรถเหมือนกันนะครับ
นี่แหละครับจนสามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้พร้อมของกลางคือรถยนต์คันนี้
เรื่องต้นได้แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ